กรณีที่ร่างทรงปู่ฤษีนะคะที่ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืน
เด็กสาวอายุสิบเจ็ดปีสี่ครั้งในรีสอร์ทคือสองวัน
คือทางครอบครัวของเด็กสาวคนนี้ค่ะบอกว่าด้วยความไว้ใจ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงชื่อว่านายทวีเป็นคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่ก่อน
แล้วก็ใกล้ชิดกันแล้วก็ทางครอบครัวเคยถูกทักว่าเออมีเคราะห์นะ
ต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์นะก็ค่อนข้างจะไว้ใจนายทวี
นายทวีก็มารับลูกสาวไปนายทวีเอาลูกสาวไปด้วย
ก็ไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะสุดท้ายเนี่ย เธอบอกว่าเธอถูกข่มขืน
ถึงสี่ครั้งในรีสอร์ทนี้ แต่ทีนี้ร่างทรงคนนี้อายุสี่สิบปีเนี่ย
เขาเป็นโปรลิโอพิการแขนขาลีบ
เขาบอกว่าจะเข้าห้องน้ำทีคนยังต้องอุ้มไปเลย
คนที่ถูกอุ้มเนี่ยค่ะนายสุรสิทธิ์พระศักดิ์อายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นร่างทรงปู่ฤษีนะคะวันนี้ทางญาติก็เลยอุ้มไปแบบนี้
ให้ขี่หลังไปเนี่ยค่ะ ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.ครับ เมืองศรีสะเกษนะคะ
เพราะว่าถูกแจ้งความเอาไว้แล้วทางญาติก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนแน่
เพราะว่าร่างกายเป็นแบบนี้จะไปข่มขืนใครได้ยังไง
นายสุรสิทธิ์หรือว่าร่างทรงปู่ฤษีก็เลยไปเองเลยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่ก็สองสามวันแล้วนะตั้งแต่เขาแจ้งความถึงจะออกมา
คือก่อนหน้านี้บอกว่าเหมือนกับไปทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้พื้นที่อื่นอยู่
ก็เลยไม่ได้มามอบตัวกับตำรวจวันนี้ก็เลยมานะคะ
คือญาติญาติเขาบอกว่าตอนเด็กป่วยเกิดมาก็พิการแขนขาลีบแล้วเป็นโปรลิโอเนี่ย
แต่ว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนกับพระเจ้าวาดวัดแถวบ้านท่านมรณภาพ
แล้วจ้าวาดวัดก็มาเข้าร่างของนายสุรสิทธิ์นี่แหละ
แล้วนายสุรสิทธิ์ก็กลายเป็นร่างทรงฤษีตาไฟ
ก็เป็นร่างทรงตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอะค่ะจนตอนนี้สี่สิบอะค่ะ
ก็บอกว่าเป็นร่างทรงเนี่ยช่วยเหลือคนมาตลอดเขาอ้างแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้คุณเขียนมาสอนผมแปลกใจก็คือแปลกใจตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ
ก็ไม่ใช่แปลกใจเรารู้สึกก็สงสัยอยู่แหละว่า
เออตัวแม่เขาหรือตัวเขาเองก็บอกผ่านคนอื่นมาว่า
เขาทำไม่ได้หรอกเขาจะไปข่มขืนคนได้ยังไง
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงหรือท่านผู้ชมอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ
คือเราอยากได้ข้อมูลว่าถ้ารักษณะของผู้ที่พิการแขนขาลีบ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยแบบนี้เหมือนนายสุรสิทธิ์ณขณะแบบนี้เนี่ย

แต่ทางครอบครัวของเด็กสาวผู้เสียหายบอกว่าพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วโรงพยาบาลก็บอกว่ามีร่องรอยของการถูกข่มขืนจริง
ใช่คืนนั้นเขามีหลักฐานไงเขามีหลักฐานเนี่ยแต่ว่าเนี่ย เออเราก็ดูแล้วมัน
มันจะใช้แบบไหนยังไงลักษณะแบบไหน
นายสุรสิทธิ์เขาก็ไปกับผู้ใหญ่บ้านไปกับญาติญาตินะคะ
ก็คือตั้งใจว่าจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนี่แหละแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาก็คือใช้กลอุบายหลอกลวงพรากเด็กและข่มขืนเด็กอายุกว่า สิบห้า ปี

พ่อแม่ของนายสุรศักดิ์เขาก็ไปด้วยนะคะเขาก็ได้รับทราบแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนก็ต้องมีการสอบสวนรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ต้องเชิญตัวนายทวีเทียนทองคนนี้สำคัญเป็นคนพาผู้เสียหาย
และนายสุรสิทธิ์ร่างทรงปู่ฤษีไปในที่เกิดเหตุ
ก็คือรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองศรีสะเกดก็ต้องนำตัวนายทวีมาสอบปากคำ
คือก่อนสอบปากคำเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามนายสุรสิทธิ์นะ
นายสุรสิทธิ์เองก็พูดไม่ค่อยได้นะคะ
ก็ตอบแค่ว่าพยายามจะตอบว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านต้องช่วยพูดผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ปัญญาวงเจริญ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านละถ่ายต้องช่วยพูดช่วยตอบ
ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเพื่อที่จะยืนยันว่าเขาไม่ได้คมคืน
ร่างกายแบบนี้จะไปข่มขืนใครได้ยังไงนะคะ
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับคือคือคือเป็นเป็น ลักษณะ

หลายอย่างก็ ผมผมผมสอบถามอยู่แต่ผมฟังไม่เข้าใจบางครั้งก็
ปฏิกิริยาที่ที่ไม่เข้าใจก็คือลักษณะคือไม่ได้อยู่กับแกตลอดไง
ก็คือการสัมผัสเนี่ยผมผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าไปไหม
ก็ไปครับไปไปไปถ้าพูดลักษณะก็คือมีคนนิมนต์ไปสะเลาะเคราะห์เดือน
แกถึงจะไปได้เนอะครับครับเชิญไปก็ปกติอย่างนี้แหละก็
ถ้า ถามว่าแกก็เป็นคนล่าเริงนะแต่ แต่พฤติกรรมเรื่อง สอบไปทาง
ลักษณะอย่างนั้นไม่มีนะครับไม่ค่อยเห็นมีเนอะอยู่อยู่บ้านด้วยกัน
นี่ก็บ้านติดกันนะครับก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ปกติแกก็ยิ้ม
ฤษีตาไฟเขา ให้การกับตำรวจคือคนเขาก็ช่วยกันนะจน
ของเด็กสาวเนี่ยนิมนต์ให้ไปทำพิธีสะดอกเคราะห
รีสอร์ทแห่งหนึ่งมารับเขาจากบ้านไป

ด้วยการลงอัคระเขียนคาถา
ยืนยันไม่ได้ข่มขืนเพราะว่าตัวเขาเองยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
จะไปข่มขืนคนที่มีร่างกายสมบูรณ์ได้อย่างไร

แต่ฝั่งของเด็กสาวเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็
มีผลการตรวจของแพทย์อย่างชัดเจน
เด็กสาวเขาก็เล่าอย่างละเอียดว่าเขาถูกกระทำอะไรยังไงบ้าง
ส่วนคนที่มาพาผู้เสียหายไปเจอนายสุรสิทธิ์
ร่างทรงฤษีตาไฟไปทำพิธีสะดอกเคราะห์ที่รีสอร์ท

สาเหตุที่ต้องพาไปสะดอกเคราะห์ที่สถานที่ที่เป็นรีสอร์ท
ก็เพราะว่าฤษีตาไฟต้องการที่มิดชิด
ทำพิธีลงคาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เพื่อปกปักรักษาบุคคลนั้น
ในการทำพิธีก็มีลูกสาวของตัวเขาด้วย
ซึ่งเป็นรุ่นน้องของผู้เสียหายหนึ่งปี

เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันก็ทำด้วยกัน
แต่ว่าลูกสาวเขาใช้เวลาไม่นาน
เข้าไปสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มก็ออกมาจากห้องของปู่ฤษี
เขาเปิดสองห้องนายทวีเขาก็อยู่ห้องหนึ่งกับลูกสาวของเขา
อีกห้องหนึ่งก็ปู่ฤษีอยู่กับน้องผู้เสียหายอายุสิบเจ็ดปี
พอลูกสาวเขาเสร็จเขาก็มาพักอีกห้องหนึ่งนะครับ
ส่วนผู้เสียหายต้องใช้เวลาทำพิธีทั้งคืนจนถึงเช้า
นายทวีบอกว่าก็ทีแรกก็ยังทักท้วงไปว่าทำสักแค่ตีสามตีสี่ได้ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวตัวเขาก็ต้องมีธุระต้องไปที่อื่นต่อในวันรุ่งขึ้น
จะได้รีบไปส่งน้องเขาก่อน
แต่ว่าปู่ฤษีอ้างว่าต้องทำแทนพี่สาวของผู้เสียหายที่ไม่ได้มาด้วย
เลยต้องใช้เวลานาน
พ่อของผู้เสียหายบอกว่าทีแรกเขามีลูกสาวสองคน
มาบอกว่าลูกสาวสองคนเขาเนี่ยมีเคราะห์หมดเลย
คนพี่ก็ทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าต้องมาทำอีกแต่คนพี่บอกไม่ไป
ก็เลยให้น้องไปคนเดียวเนี่ยปู่ฤษีเลยบอกว่าทำแทนพี่ด้วย
ซึ่งนายทวียืนยันว่าช่วงทำพิธีไม่ได้เข้าไปด้วย
แต่ก็ไม่เชื่อว่าปู่ฤษีจะถึงขั้นข่มขืนเพราะร่างกายพิการ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาก็มั่นใจว่าไม่มีอย่างนั้นถึงอนุญาตให้ลูกสาวเข้าไปทำพิธี
พอเช้านะครับเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ปู่ฤษีก็เรียกลูกสาวของเขาเข้าไปสวดทำพิธีพร้อมกันกับเด็กสาววัยสิบเจ็ดอีกเล็กน้อย
จนถึงเจ็ดโมงเช้าถึงได้ออกกันจากรีสอร์ท
แล้วก็พาทุกคน ไปส่ง พาผู้เสียหายไปส่งที่บ้านที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ผู้เสียหายก็เป็นปกติทุกอย่างไม่มีอาการอะไรแปลกไปจากเดิม
หลังจากนั้นก็พาปู่ฤษีไปพักที่บ้านของนายทวีจนถึงสองทุ่ม
แล้วพ่อแม่ผู้เสียหายก็มาบอกว่าปู่ฤษีข่มขืนลูกสาวของเขา
ก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลภูสิงศ์แล้วกลับไปที่บ้านอีกครั้งตอนเที่ยงคืน
บอกว่าผลตรวจยืนยันว่าลูกถูกข่มขืนจะแจ้งความเอาเรื่อง
นายทวีก็ตอบไปว่าเพราะฉะนั้นขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
แต่ส่วนตัวแล้วไม่เชื่อว่าปู่ฤษีจะข่มขืนได้
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นยี่สิบแปดสิงหาคมจะพาปู่ฤษี
ทำพิธีที่ลูกศิษย์เชิญไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ถึงกลับมามอบตัวในวันนี้
เพราะว่าทางครอบครัวของเด็กสาวผู้เสียหายก็บอกว่าก็ไว้ใจในทวีนี่แหละค่ะ
ก็ปล่อยให้ลูกสาวไปด้วยเพราะว่าเห็นว่านายทวีก็พาลูกสาวของตัวเองไปด้วย ครับ
ด้วยความไว้ใจก็ปล่อยไปเนี่ยค่ะ
ทีนี้เรื่องของคดีความนะคะพันธุ์ตำรวจเอกวันปิติพฤทธิกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสเกตบอกว่า
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาที่จะปฏิเสธ
แต่จากการสอบสวนฝ่ายผู้เสียหายค่อนข้างจะมีมูลความผิดแล้วก็มีหลักฐานที่เพียงพออยู่นะคะ
พนักงานสอบสวนก็เตรียมจะขออำนาจศาลออกหมายจับในช่วงบ่ายวันนี้อยู่แล้ว
แต่ว่ามามอบตัวซะก่อนเนี่ยค่ะก็ได้สั่งการให้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปตรวจเทียบเคียงค่ะ
คาดว่าผลจะออกมาในสัปดาห์หน้านะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าแบบนี้ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย เออใช่
ตำรวจก็บอกเดี๋ยวตรวจค่ะเดี๋ยวตรวจให้นะคะเก็บตัวอย่างดีเอนเอไปละ
แม่ของนายสุรสิทธิ์แม่วนิดาพระศักดิ์ก็ยื่นคำร้องขอประกันตัว
สารกำหนดวงเงินประกันตัว สองแสน บาทนะคะแม่ก็เอาโฉนดที่ดินสิบสองไร่
ตีราคาประเมินคือหนึ่งล้านสองแสนบาทยื่นประกัน
สารท่านก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวออกมานะคะ

น้องผู้หญิงทั้งหลายเลยนะคือไว้ใจใครไม่ได้จริง

มันยังมีข่าวมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
จริงแล้วก็คนคุ้นเคยเคยเห็นหน้าค่าตาก็ปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้

ตัวเราเนี่ยถูกแจ้งความว่าไปข่มขืนเขาเนี่ย

ไปห่วง ที่รับพิธีเชิญสะดอกเคราะห์อะไรไว้อีกเนี่ยเนี่ยนะแม่ ทำพิธีสะดอก